ต้องบอกว่าท้องแล้วไงใครแคร์
อยากให้คุณผู้ชมได้ซูมดูคุณแม่มือใหม่นี่

คุณพระอันนี้คือท้องสองเดือนป่ะ
สลัดผ้าถ่ายชุดว่ายน้ำโชว์เรือนร่าง

คนพอยังไม่กินข้าวยังไม่ได้บางเท่านางเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะคือส่องแล้วส่องอีกดูไม่รู้เลยว่านี่คือคนท้อง
และชุดว่ายน้ำที่ใส่อยู่นี่นะคะ
ก็เป็นผลงานการออกแบบของใบเตยเอง
ร่วมกับแบรนด์ชุดว่ายน้ำยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ออกแบบเองเป็นนางแบบเอง
เรียกได้ว่าเป็นผลงานแซ่บทิ้งท้ายทิ้งทวน
ก่อนที่ท้องใบเตยของใบเตยเนี่ยจะโตขึ้นทุกทีทุกทีนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยพี่แมนสามีของเธอก็มาในรายการเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ
แมนก็บอกว่าเออเป็นการทิ้งทวนแบบเล็กน้อย
และที่สำคัญตอนนี้ก็เริ่มที่จะรับงานแล้วก็เลือกงานมากขึ้น
คืองานคอนทรงคอนเสิร์ตการขึ้นไปเต้นเนี่ยพอหอมปากหอมคอ

พี่แมนบอกว่าตอนไปเที่ยวทริปต่างประเทศอะพี่
คือใบเตยเนี่ยนอกจากจะเหม็นหน้าแล้วก็ยังรำคาญมาก

ใช่แต่พี่แมนเขาค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นเพศชาย
เขาแบบว่ามีเทคนิคการนับอะไรแบบนี้อยู่